ตอนนี้การเคาะราคายังคงชิงไหวชิงพริบ

ราคาได้เพิ่มสูงขึ้นไปเกินกว่าร้อยละสองร้อยของราคาตั้งต้นของการประมูลแล้วครับ
ตอนนี้ราคายังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
เรามาเริ่มดูที่ราคาของการประมูลรอบล่าสุดที่จบไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมากันก่อนนะครับ
ที่จบไปนั้นเป็นรอบที่ หกสิบสี่ นะครับ ราคารวมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท
โดยทั้งสองใบอนุญาตนั้นราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันแปดสิบสอง ล้านบาทเท่ากันครับ
ตอนนี้ยังคงแข่งอยู่ที่รอบที่ หกสิบห้า สู้กันอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่ ล้านบาทนะครับ
เป็นสองรอบนะครับและส่วนใหญ่ก็ยังคงชิงกันอยู่ที่ล็อตที่สองอยู่นะครับ
ประมาณ สองถึงสาม รายต่อหนึ่งรอบพลอากาศเอกธรรมเรศบุญศรี
ประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
หรือกศธชออกมาแถลงข่าวด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกระบุว่า
การประมูลนั้นเป็นไปตามที่คาดการณ์นะครับราคาการประมูลนั้นเกินกว่าร้อยละสองร้อยของมูลค่าของคลื่น
สะท้อนถึงความต้องการของผู้ประกอบการที่มีค่อนข้างสูง
ประกอบกับเงื่อนไขของการจ่ายเงินที่มีความยืดหยุ่นค่อนข้างมากนะครับ
ทำให้การประมูลนั้นมีการแข่งขันที่สูงขึ้นครับ
ขณะนี้เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วนะแล้วก็ยังอยู่ทีท่าว่าจะต้องต่อไปกันอีกยาว
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า เอ่อจะทำให้เห็นว่ามูลค่าของ เอ่อ
คลื่นต่างๆนี่จริงๆแล้วมีคุณค่าสูงมากแล้วก็ความต้องการของผู้ประกอบการนี่ยังมีอยู่นะครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะฉะนั้นใน อนาคตข้างหน้าถ้าเกิดเราสามารถ แก้ไขนำคลื่นที่ยังไม่ได้ทำประโยชน์อย่างเต็มที่มาใช้ได้
ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศเรานะฮะ สำหรับเงื่อนไขของการประมูลที่ระบุว่ามีความยืดหยุ่นมากขึ้น
เนื่องจากว่าราคาการประมูลสูงเกินมูลค่าคลื่นร้อยละสองร้อยทำให้ผู้ชนะการประมูลมีสิทธิ์จะแบ่งชำระเงินได้ถึงสี่ปีนะครับ
โดยปีที่หนึ่งจ่ายร้อยละห้าสิบของราคาประมูลแต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบ ล้านบาท ปีที่สองชำระร้อยละยี่สิบห้า
ปีที่สาม ร้อยละยี่สิบห้า และปีที่สี่จึงจะจ่ายที่เหลือทั้งหมดนะครับ ขณะที่เลขาธิการกสทช.ระบุว่าการแข่งขันผ่านไปกว่า ยี่สิบหก ชั่วโมง
เป็นการเคาะราคาทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงและเป็นช่วงพักอีก หก ชั่วโมงครับแต่ว่าท่าทีของผู้ประกอบการที่ไปสังเกตการมายังคงแข่งขันกันอย่างต่อเนื่อง
โดยคาดว่าหากถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเย็นของวันนี้ การประมูลยังไม่สิ้นสุดครับ
ราคาใบอนุญาตจะอยู่ที่ใบละ สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท มีเงินส่งเข้ารัฐทั้งหมด แปดหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ
ท่าทีทั้งหมดเนี่ย ยังมีการสู้ราคากันอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งสี่ราย
ยังไม่มีใครถอยสักรายนะครับ ก็ต้องเรียนบอกว่าในขณะนี้ทั้งหมดนะครับ
สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดของที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เราคาดการณ์กันว่าถ้าเกิดว่าอ่า
เราดูจากตั้งแต่การเคาะครั้งที่หนึ่ง ไปจนถึงรอบที่หกสิบนะครับ
ไม่มีรอบไหนเลยที่ไม่มีการ เคาะราคาขึ้นไปอยู่คงที่ไม่มีนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคาดการณ์กันว่าประมาณห้าโมงเย็นนี้นะครับ
ถ้าเป็นไปตามที่สำนักงานกสทชได้เคยแจก การเคาะราคาไปแล้วนะครับว่า
ประมาณห้าโมงเย็นนี้จะตกราคาประมาณใบอนุญาตละ สี่หมื่น ล้าน
การประมูลคลื่นความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์รอบที่แล้วนะครับ
ใช้เวลาการประมูลไปทั้งสิ้น สามสิบสาม ชั่วโมง มีการเคาะราคาไปแล้ว แปดสิบหก รอบ
คุณผู้ชมครับก่อนเข้ามาในช่วงของเปิดโลกเศรษฐกิจคุณผู้ชมคงได้ทราบแล้วนะครับว่า
ในประเทศไทยยังคงมีคลื่นความถี่อีกมากมาย
ให้ได้ใช้กันแล้วก็เตรียมการเปิดประมูลในอนาคต
แต่ว่าผู้ประกอบการเองก็ไม่อยากจะหวังน้ำบ่อหน้า

เงินรวมตอนนี้ก็อยู่ที่กว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทไปแล้ว

ราคารวมนั้นจะพุ่งไปสูงกว่าครั้งที่ผ่านมาที่กว่า แปดหมื่น ล้านบาทหรือไม่ครับ

ปักหลักรอทำข่าวกันแบบข้ามวันข้ามคืน

อยู่คู่กันกับผู้ร่วมประมูลกันต่อไปนะครับ